ได้เผยแพร่คลิปของวัยรุ่นชายหญิงอายุแค่ สิบสามถึงสิบแปด เนี่ยฮะ
สวมเสื้อดำขี่จักรยานยนต์ไปเบิ้ลเครื่องกว่าสามสิบคัน
หน้าเมนวัดชัยธารารามหรือวัดฉลองที่ตำบลฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ค่ะ นี่ฮะ ที่บอกว่าโอ้โหวันนี้ ใช่ ฉากหลังของเราก็คือวัดนี้ แหละ
แต่ทางวัดเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะครับ ขวัญขโมงไปหมดนะฮะ
หรือพฤติกรรมนี้มีแต่เพิ่มบาปให้คนตาย วัดคู่บ้านคู่เมืองภูเก็ต
มาทำแบบนี้ได้ยังไง อย่ามาอ้างว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
ถือว่าเป็นเจตนาธรรมโดยไม่สนใจแล้วรถแต่ละคันท่านผู้ชมดูนะฮะ
ผิดกฎหมายทั้งนั้นนะฮะแต่งอุปกรณ์ก็ไม่ครบ
เสียภาพพจน์การท่องเที่ยวเสียภาพพจน์เมืองภูเก็ตและวัดเก่าแก่หมดนะฮะ
แล้วก็ถามไปถึงสพฉลองนะฮะที่จังหวัดภูเก็ต
ว่าขอให้ดำเนินการจับกลุ่มให้หน่อยให้เป็นเยี่ยงอย่าง
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวพฤติกรรมเรียนแบบเดี๋ยวทำกันอีก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับท่านผู้ชมครับก่อนเกิดเหตุวัดฉลองมีการทำพิธีฌาปนกิจศพ
เยาวชนชายุสิบสามปีนักเรียนชั้นมสองหลังจากขี่จักรยานยนต์หนีด่านตรวจของเจ้าหน้าที่
แล้วประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตขณะตั้งศพบนเมนและเตรียมพิธีชาปนกิจศพ
เมื่อสิบห้ากุมภาพันธ์เพื่อนก็เลยมาเลย เบิ้ลเครื่องรถเลย ค่ะ
บอกว่าเป็นการไว้อะไรส่วนท่านนี้ฮะเมื่อสักครู่นี้วัยยาวัชกรวัดนะครับ
บอกว่าทางวัดไม่รู้จริงว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ
แล้วก็ฝากขอโทษประชาชนและนักท่องเที่ยวนะครับ
หลังจากนี้จะออกประกาศห้ามไม่ให้ญาติหรือเพื่อนผู้เสียชีวิต
หรือใครก็แล้วแต่มาทำลักษณะแบบนี้อีก
สพฉลองบอกว่ามีความผิดคือสร้างความเดือดร้อนรำคาญแล้ว
เรื่องดัดแปลงสภาพรถจักรยานยนต์ คลิปชัด ค่ะ
ใครบ้างคนไหนอะไรยังไงตำรวจบอกไม่ยาก
ยังไงก็รีบไปหาตำรวจเขาซะก่อน